ความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองกันหน่อยนะครับ
เรื่องของวันเลือกตั้งวันนี้ก็ยังนิ่งอยู่
ยังรอพระราชกิจการเลือกตั้งกันอยู่นะครับ

หาเสียงชูนโยบายกันอยู่นะครับ

นายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชลงพื้นที่

มีประชาชนมารอต้อนรับกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
มีอดีตสอสอที่ย้ายไปสังกัดพักพลังประชารัฐ
ก็มาให้กำลังใจด้วยในพื้นที่ที่เดินทางไปเยี่ยมเยี่ยมประชาชน
จุดที่อำเภอแม่แจ่มที่นายกเดินทางไป
ไปดูความก้าวหน้าการแก้ปัญหาหมอกควันและไฟป่า
ไปเป็นประธานศักดิ์ขีพยาน
มอบหนังสือแสดงโครงการป่าชุมชนให้กับผู้แทนชุมชน
ซึ่งตรงจุดนี้พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวกับประชาชนในตอนหนึ่งนะครับ
บอกว่าอย่าไปเชื่อคำหวานคำให้สัญญาของฝ่ายการเมืองมากนัก
ให้คำสัญญาเอาไว้แล้วก็ทำไม่ได้
อย่างเช่นบอกว่าหากได้เป็นรัฐบาลเดี๋ยวจะดูแลเด็ก
ตั้งแต่แรกเกิดถึงหกขวบให้เดือนละหกร้อยบาท
ว่าจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้พลเอกประยุทธ์ก็บอกนะครับ
หรือบอกว่าจะให้เงินสนับสนุนจนจบปริญญาตรีเนี่ย
จะเป็นแค่คำหวานและทำไม่ได้หรือเปล่า
พักไหนเสนอนโยบายนี้ไว้ก็ เดี๋ยวคงได้มาชี้แจงกันต่อนะครับ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
วันนี้ให้สัมภาษณ์หลังจากไปตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
เกี่ยวกับเรื่องความเคลื่อนไหวด้านการเมืองของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะครับ
บอกว่าไม่ได้รู้สึกเป็นห่วงความเคลื่อนไหวนะครับเชื่อว่าเอาอยู่
กลุ่มที่คัดค้านการเลื่อนเลือกตั้งนั้นเป็นคนกลุ่มเดิมที่ต้องการให้ประเทศเกิดความวุ่นวาย มันก็มีคนอยู่นิดเดียว
เดียวกันวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายรัฐมนตรีนะครับที่ได้เชิญชวนให้ คนติดตามการพูดคุยของตัวเองเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ในทุกวันจันทร์นะ ผ่านทางเว็บไซต์ทักษิณ Official นะครับเริ่มจากวันนี้เป็นวันแรก ระบุว่าเสียดายเวลา สิบสอง
ปีที่อยู่ต่างประเทศได้เห็นความเจริญและความล้าหลังของหลายประเทศในโลกได้พูดคุยกับผู้นำประเทศทั้งปัจจุบันและอดีตผู้นำทางธุรกิจนักวิชาการนักเทคโนโลยีจากทั่วโลก
ก็เลยจะมาเล่าสู่ให้กับคนไทยทุกคนฟังในทุกวันจันทร์ผ่านทางช่องทางสังคมออนไลน์ของเขา